ประเด็นเรื่องที่มีคนร้ายก่อเหตุอุกอาจ
บุกไปปล้นรถขนเงินในปั๊มปตท.

ล่าสุดทางด้านของตำรวจกองปราบปราม

สนที่กำลังเข้าไปปิดล้อมบ้านร้าง

หลังจากที่มีการสืบทราบบอกว่านี่แหละ
เป็นแหล่งกบดานของคนร้ายที่ก่อเหตุ
ในที่สุดตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้สองคนค่ะ
เราไปดูปฏิบัติการในครั้งนี้กันเลยค่ะ

ตำรวจภูทรภาคเจ็ดคุมตัวนายสมนึกสมสวย

อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีมาสอบสวน

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายสมนึกเป็นพ่อค้าป๊อปคอนภายในปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุ
ซึ่งคอยสังเกตพฤติกรรมของรถขนเงิน
โดยในวันเกิดเหตุนายสมนึกทำหน้าที่ดูต้นทาง
พร้อมส่งสัญญาณให้ทีมปล้นลงมือ

ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการปราบปราม
นั่นคือบ้านร้างกลางป่าหลังโรงเจหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี

มีกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นรถขนเงิน
หลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านหลังนี้

ทีมสืบสวนเฝ้าติดตามพฤติกรรมจนทราบว่า

มีคนพบเห็นนายชายเดชมาที่บ้านหลังนี้
จึงประสานชุดปฏิบัติการพิเศษจากกองปราบปราม
และตำรวจภูทรภาคเจ็ดกว่าหนึ่งร้อยนายเข้าปิดล้อม

ขณะที่ตำรวจอีกหนึ่งชุดเข้าค้นบ้านพ่อตาของนายชัยเดชคนในบ้าน

กว่า สิบเอ็ด เดือนที่นายชัยเดชแต่งงานและอยู่กินกับภรรยาอายุ สิบเจ็ด ปี
ไม่มีใครคิดว่าเขาจะก่อเหตุอุกอาจเช่นนี้
พร้อมกับยอมรับว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
เขาใช้บ้านร้างที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านพักหลังนี้เป็นที่หลบซ่อนตัว
นี่เป็นบริเวณบ้านร้างในหมู่ที่หนึ่งนะคะตำบลดอนมะนาวค่ะ
ซึ่งคนร้ายหลังจากที่มีการก่อเหตุแล้วนะคะ
ก็มาหลบหนีกบดานอยู่ที่นี่ค่ะ
โดยนำเอาหมวกกันน็อกที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
มาทิ้งภายในบริเวณบ่อเกลอะค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นว่าบริเวณบ้านร้างแห่งนี้นะคะ

โดยนอกจากนั้นนะคะก็ยังได้มีการนำเอารถจักรยานยนต์
ใช้ในการก่อเหตุทิ้งไว้ในห้องน้ำ
รวมไปถึงเสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยค่ะ
ร้างหลังนี้ใช้กบดานหลังก่อเหตุ

รถจักรยานยนต์ถูกซุกซ่อนในห้องน้ำ
ส่วนเสื้อผ้าและหมวกกันน็อกถูกทิ้งในบ่อเกลอะ
แต่ไม่มีใครพบตัวของนายชัยเดช

คนร้ายมีไม่ต่ำกว่า หก คน

และเชื่อว่าจะไม่ถูกตำรวจจับกลุ่ม

และมีพยานที่เห็นเหตุการณ์จำนวนมาก
กว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ตำรวจภูทรภาค เจ็ด
ตำรวจสุพรรณบุรีและหน่วยคอมมานโดกองปราบปราม

ที่นำไปสู่การออกหมายจับคนร้ายสี่คน
ประกอบไปด้วยสิบตำรวจตรีวิทูลเพชรปานกัน
นายสมนึกสมสวย นายชัยเดชเพชรปันกัน
และนายสุชาวแจ้งดีในข้อหา
พยายามฆ่าร่วมกันชิงทรัพย์
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองและที่สาธารณะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน